คุณผู้ชมคะยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนคาใจนะคะว่ารักหรือว่าเลิกกันไปแล้ว
สำหรับซุปตาเบอร์หนึ่งในบ้านเราพี่อ้ำพัชราภาแล้วก็ไฮโซโพกนะคะ
เพิ่งจะเปิดตัวโอ้โหคบหาดูใจกันไป
หลายคนก็มึนงงว่าเฮ้ยสรุปรักครั้งนี้จะไปต่อ

เพื่อนซีกวนเดียวกับคุณแม่อ้ำ

ร้อนเลยเขาพูดคุยกันเรื่องนี้ว่ายังไงเดี๋ยวต้องรอฟัง
จะล่มหรือเปล่าไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ไปทานข้าวทานข้าวเสร็จก็แยกย้ายนั่งนั่งแบบเมาอีกนิดนึงก็แยกย้าย
แต่ไม่ได้มีการคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือตัวหนิงเองหนิงจะถือคติอย่างหนึ่งว่าเวลาเพื่อนมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่
คือถ้าสมมุติว่า เพื่อนเล่าก็คือเพื่อนเล่าแต่ถ้าเพื่อนไม่ได้เล่าเนี่ย
นิงเองนิงไม่อยากจะไปถามหรอกให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามการตัดสินใจ
หรือว่าสิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็นอย่างที่เขาคิดดีกว่า
ตัวหนิงเองคือเพื่อนตัดสินใจยังไงเราก็พร้อมที่จะยืนอยู่ข้างอยู่แล้ว
เขาก็ยังคงไปต่างประเทศเหมือนเดิมนะคะก็คือยังเป็นแพลนกับเพื่อนเหมือนเดิม
เพราะว่าจากเท่าที่หนิงรู้คือจากทริปเดิมก็คือเพื่อนไปกัน
ดูจากสตอรี่ก็จะเห็นว่าทุกอย่างคือก็คือมีความสุขดีค่ะ
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากเพื่อนว่าคุณอ้ำเนี่ยยังคงแฮปปี้ดี
ส่วนทริปที่เขาบอกว่าจะไปยุโรปเนี่ยจริงแล้วคุณอ้ำเนี่ยเขาวางแพลนไปกับแก๊งเพื่อนซี
แต่ว่าไฮโซโพกเนี่ยจะตามไปทีหลัง
ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าไฮโซโพกเนี่ยจะบินตามไปหรือเปล่า
หรือเราอาจจะเห็นอะไรที่มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่นั่นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแต่ที่แน่สิบสามเมษายนนี้เดี๋ยวพี่อ้ำออกมาเคลียร์ข่าวนี้ด้วยตัวเอง

รออีกสองวันไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวเคลียร์กันไปนะคะ